มูลนิธิโรคกระดูกพุนแห่งประเทศไทยนะคะและบริษัทดัชมิลจำกัดค่ะ
จัดการแข่งขันวิ่งมาราทอนชิงถ้วยพระราชทาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
ก็จัดขึ้นเป็นปีที่สามติดต่อกันแล้ว
มีพิธีเปิดไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณสะพานพระรามแปด
ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนมากค่ะ
สำหรับรูปแบบการแข่งขันแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกัน
และเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ห้า กิโลเมตร
ใช้เส้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนานี
ซึ่งนายพรชัยสวัสดิ์สุขศพชัยค่ะ
กรรมการผู้จัดการบริษัทดัชมิลจำกัด

เพื่อต้องการให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย

โดยเฉพาะการดื่มนมเพื่อสร้างกระดูกให้แข็งแรง
และก็ห่างไกลจากโรคกระดูกพลุนค่ะ